คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะรุ่นสวยผ่านไปรุ่นเล็กผ่านไป
มาดูรุ่นใหญ่กันบ้างยกมือขึ้นมาค่ะทุกคน
พร้อมเลยนะคะ พนมมือไหว้ เพราะว่า พนมมือไหว้ค่ะ
ไปดูความสวยแบบคงกระปันหมื่นปีคุณผู้ชม

เรียกว่าปังมากนะคะคราวนี้นะคะนำมาเลยค่ะคนแรกคุณแอนซีเรียมเป็นไงล่ะคะ
โอ้โหคุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็นนางเอกยืนหนึ่งยุคแปดศูนย์จริง
เราดูละครเขาตั้งแต่เด็กจนเราโตมาคุณผู้ชมยังสวยไม่เท่าพี่แอนเลยนะคะ
สมัยนั้นนะคะชื่อพี่แอนสิเรียมพักดีดำรงฤทธิ์นะคะ
คือผู้ทรงอิทธิพลที่สุดนะคะ
แฟนละครชื่นชอบมาตลอดเลยนะคะผ่านมาหลายปีค่ะคุณผู้ชม
ความสวยความปังของแม่แอนของเรานะคะโอ้โหทวีความเผ็ดเป็นไงล่ะ

สวยขนาดนี้อายุมากขนาดนี้แต่ยังฟังได้นะคะ
เรียกได้ว่านะคะเอาภาพมาเปรียบเทียบสมัยก่อนกับปัจจุบัน

เวลาทำอะไรไม่ได้เลยดิฉันยกมือกราบจริง
ขอพื้นโล่งเลยจะกราบนะคะกับความสวยเซ็กซี่ของพี่แอนนะคะ

คุณแจ๊กกะลีนยกมือค้างไว้กันเลยค่ะ

ไว้เลยนะคะเดี๋ยวให้คุณกราบต่อเลยนะคะ

หุ่นชวนฝันหน้าชวนเคลิ้ม
ที่สำคัญมาท่ายากเล่นโย

ด้วยจ้ะเป็นการบริหารร่างกายทุกเช้าแบบนี้
สุดยอดไปเลยแม่บอกเลย
ว่าความสวยเนี่ยแซ่บจีรังยั่งยืนนะคะ

เราขอนำเสนอเคล็ดลับความเป๊ะของพี่ช่านะคะ
ก็คือการออกกำลังกายแบบโยคะ

แต่ว่ามันได้สัดส่วนที่กระชับขึ้น

ร้องฮือฮาร้องแบบอู้ว้าวกันแบบนี้
แน่นอนว่าต้องขอเทียบกันเลยแล้วกันนะ อดีตกับปัจจุบันเป็นยังไงจ๊ะ นี่คือ

ตอนนั้นยังเป็นนักข่าววิ่งตลอดอยู่แล้วคุณผู้ชม

จุบันแม่ช่ากราบจริงค่ะ

มาสองแล้วใช่ไหมดิฉันขอเสนอรุ่นใหญ่
แต่ความแซ่บยังคงมีอยู่อีกสักหนึ่งท่านแล้วกันค่ะ
หน้าม้าเป็นเอกลักษณ์กับตาโตนี่พี่ตั๊กมายุรานั่นเองนะคะ
เรื่องความหน้าเด็กเนี่ยยกให้เขาเลยชนะเลิศจริงนะ
ปีนี้บอกเลยว่าหกสิบสามแล้วจ้ะแม่
คือความสดความใสของคุณพี่เนี่ยโอ้โหใส่กิ๊งจริงแล้วเวลาออกงงออกงานต่างเนี่ย
ตั๊กไม่ใช่คนแต่งหน้าเยอะนะหน้าสดออกสื่อก็บ่อยอยู่เหมือนกัน
แต่ทุกอย่างก็ดูดีค่ะแล้วก็เป๊ะเหมือนเดิม
ส่วนเรื่องความเซ็กซี่ก็มีกรุบกริบนะจ๊ะ
ใส่ชุดว่ายน้ำเมื่อไหร่แล้วก็คือฮาได้เสมอ
เมื่อก่อนสาวสวยขนาดไหนตอนนี้ก็ยังดีเหมือนเดิม
ย้ำและกาดอกจันทร์ไว้นะคุณผู้ชมว่าผู้หญิงคนนี้อายุ
หกสิบสาม โอ้โห
จะบอกว่าเวลาเราเจอทั้งพี่แอนนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่ตั๊กรวมถึงพี่ช่า
ขอถ่ายรูปเลยนะเหมือนไอดอมในใจอะ
ทุกคนดูแลตัวเองได้ดีมากอยากซึมซับพลังมา
แจ๊กรีนโทษนะโทษโทษโทษอุ้ยละลายคามือแล้วเนี่ย
เดี๋ยวฉันดูบ่อยเดี๋ยวจะต้องออกกำลังกายจะได้แบบสวยเหมือนทุกคนไปเลยค่ะ